นะคะเพราะว่ามันได้สร้างความเสียหายให้กับบริเวณที่มันเคลื่อนตัวผ่าน
ค่ะทั้งมีฝนตกหนักท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะปีกของพายุ
ได้ส่งผลให้ภาคอีสานนะคะมีฝนตกหนัก
หลังจากนี้อีกเพียงไม่กี่อึดใจไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทย
เบื้องต้นเราไปดูนะคะพื้นที่ที่ต้องเตรียมตัวกันค่ะคุณผู้ชม
ภาคอีสานนะคะหลายจังหวัดเลยนะคะ
จังหวัดค่ะมีทั้งจังหวัดกาลสินศรีสะเกด
ขอนแก่น สกลนคร ชัยภูมิ สุรินทร์ นครราชสีมา หนองบัวลำพู
บุรีรำอำนาจเจริญมหาสารคามอุดรธานียะโสธร
บนราชธานีและร้อยเอ็ดค่ะในขณะที่ภาคเหนือนะคะ
มีจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวัง เก้า จังหวัดค่ะ
มีเพชรชบูรณ์พิจิตรแพร่พิศนุโลกนครสวรรค์ลำปาง
น่านอุตรดิษฐ์และพยาวค่ะในขณะที่ภาคใต้นะคะ
ในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อน

พายุลูกนี้ไม่ได้มาเล่นเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชน

ชะล่าใจไม่ได้นะคะเก็บข้าวของให้เรียบร้อยค่ะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ